วันนี้ได้ผมได้นั่งอ่านข่าวในสมุทรสลาคาเฟ่ เออจริง
เราก็ต้องโยกไปด้วยนะ ดิฉันเชิญชวนทุกท่านนะคะและคุณผู้ชมค่ะ
มาอยู่ในสุภาษาคาเฟ่เพราะว่าอยากจะให้ดื่มดำกับบรรยากาศช่วงเช้า
ลมเย็นแบบท้องทุ่งนาแล้วก็ตรวจสอบสภาพอากาศไปพร้อมกัน
อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปนะคะว่าวันนี้ค่ะเตรียมร่างกายให้พร้อมมาหมดนะคะ
ทั้งลมหนาวทั้งฝนเนี่ยนะคะโดยเฉพาะช่วงเช้าจนถึงช่วงเที่ยง
สภาพอากาศได้ตรวจสอบเรื่องของลมหนาวกันหน่อยกันหน่อยนะคะ
ลมหนาวค่ะตอนนี้ยังคงอยู่ที่เดิมนะคะภาคเหนือและภาคอีสาน
ลดต่ำลงมานิดนึงค่ะเข้ามาที่ภาคเหนือตอนตอนล่างนะคะ
แต่ทีนี้นะคะช่วงนี้เห็นตัวแอลไหมคะนี่คือหย่อมฝน
่อมฝนเข้ามาประชิดภาคเหนือของประเทศไทย
และอีกสองปัจจัยด้วยกันนะคะลมตะวันตกตอนบน
พอเขาพัดเข้ามาค่ะมาเจอกับลมหนาวและลมทะเล
เกิดการเสียดสีกันช่วงนี้ภาคเหนือภาคอีสานและภาคกลางมี
มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกได้รวมถึงภาคใต้ที่ฝนเกิดขึ้นตามปกติอยู่แล้วนะคะ
แต่ฝนที่เกิดขึ้นจะมาตั้งแต่ช่วงประมาณ สิบเอ็ด โมง
ไล่ยาวไปเลยค่ะยาวไปจนถึงประมาณหกโมงเย็น
และอาจจะเลยไปได้จนถึงประมาณหนึ่งทุ่ม
เพราะฉะนั้นใครที่จะไปท่องเที่ยวช่วงนี้นะคะ

ส่วนเรื่องของคลื่นค่ะพอฝนเขากลับมาคลื่นในภาคใต้นะคะ
ฝั่งทะเลอันดามันไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่
แต่ฝั่งอ่าวไทยค่ะตั้งแต่ช่วงประจวบคีรีขันธ์ลงมาจนถึงนราธิวาส
จุดไหนที่มีฝนคลื่นสูงได้นะคะประมาณสองเมตร
เรือเล็กเนี่ยการออกเรือควรระมัดระวังด้วยนะคะ
ทีนี้เราเตือนเรื่องของสภาพอากาศที่หนาว
และเรื่องของฝนที่จะเกิดขึ้นในภาคเหนือ
อุ้ยพะเยา ไม่ใช่ฝนธรรมดาสิคะ ลูกเห็บเลยค่ะ
พยาวลูกเห็บตกและตกลงมาแบบนี้ลงมาที่ไร่ยาสูบ
ลงมาที่พืชไร่ของชาวบ้านที่อำเภอปงจังหวัดพยาว
ได้รับความเสียหายเป็นพันไร่
ใบยาสูบหักล้มแบบนี้บางจุดขาดเป็นรู
คุณผู้ชมดูเข้าไปใกล้นะมันขาดเป็นรู
กำลังจะเก็บเกี่ยวอยู่แล้วชาวบ้านบอกโอ้โห
ฉะนั้นปีนี้ขายไม่ได้ราคาแน่นอนยาสูบค่ะ
ส่วนใครที่วางแผนไปดอยอินถนนไปได้ค่ะ

ช่วงนี้มีเหมือยขาบนะคะแต่ถ่ายได้เหมือยขาบอย่างเดียวค่ะ
พระอาทิตย์ไม่ค่อยเห็นตามภาพเลยนะคะ
ทะเลหมอกมันค่อนข้างหนาค่ะช่วงนี้บังพระอาทิตย์หมดเลย
แต่โดยรวมสวยค่ะไปเที่ยวได้นะคะ
ดูแลรักษาสุขภาพเตรียมร่มเตรียมเสื้อกันหนาว
เตรียมร่างกายวิตามินซีกินเลยค่ะ
ช่วงนี้ออกกำลังกายเตรียมร่างกายให้พร้อมเลยนะคะ
และดิฉันค่ะต้องออกกำลังกาย
และดิฉันก็ออกมาตั้งแต่ สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมาแล้วนะคะ
ตั้งแต่เช้าเลยค่ะดิฉันเต้นคนเดียวทุกวันเลย
ดิฉันก็เลยอยากทราบว่าทั้งสองท่านไหวไหมคะถ้าจะชวน โอ้โห
ถ้าจะต้องเต้นแบบหุ่นไล่กามนะผมอาจจะไม่ไหวนะคุณนะต้องขนาดนั้นไหมฮะ
เอาแค่ขยับก็พอ นี่คุณนู้นก่อนคุณนู้นก่อน
คุณก๊อฟออกกำลังกายตอนเช้าสักนิดนึงค่ะดิฉันนำก่อนเลยค่ะ
ผมเกรงว่าถ้าเกิดว่าผมขยับมากกว่านี้แล้วคุณดาวจะไม่มีงานทำ เอาเลย
ผมขอส่งต่อให้ท่านนั้นดีกว่า เอาเหรอฮะเอามาตรงนี้เหรอฮะ